ส่วนอีกเรื่องหนึ่งยังอยู่ที่เรื่องหมาแต่คราวนี้เป็นคนทำร้ายหมาค่ะ
ผูกหมาไว้กับท้ายรถแล้วลากไปกับถนนอีกแล้ว
เป็นเป็นเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ
หมาผมไม่รู้ว่าตายหรือยังนะครับแต่รู้สึกเหมือนหมากำลังจะดิ้นอยู่
เราลากไปตามถนนนะครับ ป้ายทะเบียนบอใบไม้ลอลิง สี่สอง
เก้าแปด ระยองนะครับทะเบียนระยองโทรบอกเขาเลยไม่ได้
ป้าจอดบอกเขาไม่ได้หรอ เขาผูกคอใส่รถ

รถเหยียบ คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดประมาณตีห้าค่ะ
ก็อาจจะมองภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เออแต่ว่าถ้าดูคลิปแบบระยะใกล้เนี่ย น้องหมา
ก็มันสามารถใช้เป็นหลักฐานได้นะคะเพราะว่าเขาก็เอาไปแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ให้รายละเอียดบอกมาว่า พอเชือกขาดเนี่ย
หมาตัวนั้นก็วิ่งหนีหลบเข้าไปในป่าข้างทางซึ่งคนที่ถ่ายคลิปพยายามตามหาแล้วแต่ไม่เจอค่ะ
เวลาตอบมาไปสอบถามคนในระแวกนั้นว่าเห็นหมาบ้างไหมมีหมาต่างถิ่นหลุดออกมาบ้างหรือเปล่า
คนถ่ายคลิปเขาก็เลยเก็บหลักฐานทั้งขนแล้วก็เศษกระดูกให้ตำรวจไปเป็นหลักฐานแจ้งความนะคะ
ซึ่งต่อมาผู้สื่อข่าวก็ถามไปยังโรงพักพนัฐนิคม
รู้มาว่าผู้ถ่ายคลิปคือนายนัทธวุฒิจุ้ยเกิดวัยยี่สิบห้าปี

และเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้น สิบหก ธันวาคมตีห้า
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามเจ้าของรถกระบะแล้วก็คนขับในวันนั้น
เพื่อจะสอบสวนและดำเนินคดีข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะคะ